คุณผู้ชมครับที่บุรีรำผู้หญิงคนนี้เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่แต่ในมุ้งนะฮะ

ไม่ออกไปไหนเลยสองเดือนแล้ว

ข้าวปลาไม่กินแต่พอถามเธอบอกว่ากินแล้ว
ครอบครัวกลัวว่าจะโดนคุณสัยหรือเปล่า
แล้ววันพระวันโกนจะร้องไห้
ฮือร้องโฮอะไรต่างเนี่ยนะครับ

เราไปที่บ้านหลังนี้เลยครับนี่ฮะมุ้งหลังนี้
ภายในมุ้งเนี่ยก็จะมีผู้หญิง
ชื่อว่าคุณแมวอายุสี่สิบหกปีเรียกว่าพี่แมวก็แล้วกัน

ภายในพื้นที่นางรองบุรีรำนะครับบ้านของพี่แมวอยู่ที่นั่น
เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ในมุ้งไม่ออกไปไหนมากว่าสองเดือนแล้ว
เปิดเข้าไปบ้านชั้นเดียวญาติพาไปดูเลย
เราส่องผ่านในมุ้งเห็นพี่แมวอยู่ในมุ้งสภาพผมเผ่ายุ่งเหยิง

ข้าวของเครื่องใช้จานชามวางกระจัดกระจาย
ถ้วยข้าวมีทั้งข้าวที่แบบวางอยู่จนแห้งกรัง
อาหารต่างๆเนี่ยครับวางไว้แบบนี้
ทีมข่าวเลยถามว่าพี่แมวเป็นอะไรอะ
ทำไมอยู่แต่ในมุ้งพี่แมวบอกไม่ได้เป็นอะไร

ทั้งที่ครอบครัวบอกว่าเขาไม่ค่อยกินข้าวด้วยนะ

แล้วพี่แมวเป็นอะไรทำไมนอนอยู่แต่ในมุ้งอย่างเดียวพี่แมว
กินข้าวยังวันนี้กินข้าวยังครับ

แต่ว่าไม่ค่อยไปไหนถามคำตอบคำตอบสั้นแล้วก็นอนอยู่แบบนี้ครับ

ยายของพี่แมวครับคุณยายละอองบอกว่าก่อนหน้านี้
หลานสาวทำงานใช้ชีวิตปกติชอบทำบุญ
แต่พอเลิกกับแฟนประมาณสักครึ่งปี
เหมือนมีอาการซึมเศร้าเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่แต่ที่มุ้งไม่ออกไปไหน
ช่วงสองสามเดือนก่อนหน้านี้ไม่พูดไม่จากับใคร
ข้าวปลาไม่กินกินแต่น้ำ
ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ วันพระวันโกนทีไรร้องไห้ทุกที

หมอธรรมก็จะเป็นหมอในชุมชนที่เขามีความเชื่ออะไรแบบนี้นะครับ
เลยเชื่อว่าน่าจะมีเรื่องผีสางหรือสิ่งลี้ลับมาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ค่ะ อา ค่ะ ไปดูหมอมา ครอบครัวพี่แมวไปดูหมอมา บอกว่าผีเข้าบ้าง โดนเจ้าที่เล่นงานบ้าง อืม
เคยจะพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะ แต่หลานไม่ไปหลานไม่ยอม

ตอนนี้เลยอยากให้หมอปลามาช่วยหน่อย

เฮ้ยอยู่ในมุ้งเองไปจับมุ้งอย่างงี้มันก็ไม่ให้จับนี่ ไม่ให้จับมุ้งเลยนี่ อุ้ยไม่ให้ไม่ให้เขาใกล้เลยเราจะเอาหมอผีมาเป่ามาไอ้ก็ไม่รู้เรื่องว่ามันจะเป็นยังไง แตะต้องตัวได้ไหม
ขอเคยเคยมีหมอผีมาทำพิธีแล้วด้วย เขามาเองเขา เขามาเองไม่ได้ไปหาก็อยากให้หมอปลาเนี่ย
มาช่วย ผมเป็นอย่างก็อยู่อย่างนี้เองจะกี่ทำยังไง อ้าวต้องฟังปู่ขาวอะคุณ
ปู่ขาว ปู่ขาวไม่ได้เป็นญาติของใคร
แต่เป็นหมอธรรมพื้นบ้านบอกนี่พอรู้ข่าวมาเลยนะ

ในตัวของนางสาวแมวมันมีของ
สามีเก่าที่เลิกกันไปมันเล่นของ
เขาเรียกว่าวัวหมีหรือวัวดำ
ตอนนี้เห็นบอกว่าของเข้าตัวทั้งสามีทั้งภรรยาเลยอะ

แต่เป็นของเป็นคุณสัยวิญญาณเจ้ากรรมในเวร

กลัวเมียไปมีคนอื่นแล้วของมันแตก
เลยกลายเป็นเข้าตัวไปเลยทีนี้
นี่ตอนที่ไปหานี่ก็ทำพิธีให้
ขับคุณสัยมนต์ดำออกจากตัวให้เหมือนกันนะ
ก็หลังจากนี้เนี่ยแมวต้องดูแลตัวเองดี

พาพี่แมวไปโรงพยาบาลดูก่อน

แล้วถ้าไปแล้วไม่หายเนี่ย

จากที่ผมดูภาพแล้วเนี่ย

เอาเขาไปโรงพยาบาลก่อน
เพราะได้ข่าวมาว่าเขาไม่ยอมไปโรงพยาบาล
ลองเอาไปโรงพยาบาลก่อนนะฮะ

ถ้าเกิดว่าไปโรงพยาบาลแล้ว
มันไม่ดีขึ้นยังไง
เดี๋ยวผมลงไปช่วย

ไปโฟกัส ที่โรงพยาบาลก่อนนะครับเคสเนี้ย อืมเห็นด้วยครับ ไปรักษาที่โรงพยาบาลก่อน และถ้าหากไม่หายเดี๋ยวหมอปลาค่อยไปช่วยดูเพิ่มเติม เพราะว่าเท่าที่ฟังแล้วเนี่ยยังไม่ได้ยอมไปโรงพยาบาลเลยใช่ไหม ค่ะ